เรื่องนี้ไม่อยากให้คุณผู้ชมพลาดเพราะคำถามของเรามีอยู่

พ่อปู่ฤษีพรมเมษคือปางอะไรและคุณชอบช่วงพิกัดเห็งเพราะอะไร
ถ้าอย่างนั้นใครอยากปังอยากเห็งฟังทางนี้
หมอไก่พพาธินีจะพาคุณผู้ชมไปสักการะขอพรกับสถานที่แห่งนี้
บอกเลยชาวตลอดข่าวของเรารู้จักกันดีแน่
ติดตามกับช่วง พิกัดเฮง ขอพรไม่ให้เจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็ขอโชคขอลาภด้วย ก็จะเป็นเรื่องค้าขาย
ประสบความสำเร็จค่ะ จะเป็นโชคลาภได้ทุกงวดนะ สวัสดีค่ะ
จากภาพข่าวคนดวงเฮงที่มีคนมาขอพร
ขอโชคลาภที่อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาแห่งนี้
จึงทำให้หมอไก่เดินทางมาที่นี่ค่ะ
เพื่อมาค้นหาเคล็ดลับค่ะว่า
ชาวบ้านเขามีการมาขอโชคขอลาบกันที่จุดไหน

ทั้งหมดติดตามได้ในพิกัดเฮงวันนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
วันนี้นะคะหมอไก่อยู่กับพี่เฮงเฮงเชิญยิ้มค่ะ

เราเนี่ยจะต้องมาไหว้ขอพรตรงจุดไหนบ้าง

เชิญด้านนู้นเลยครับ เชิญด้านนู้นเดี๋ยวผมพาไปครับ อ๋อค่ะ ค่ะ
นี่คือปู่พรหมเมธของเราครับนี่คือองค์จริงครับ
องค์จริงที่เราไหว้กันมาประมาณ ยี่สิบ กว่าปีนะครับ
เป็นปู่ปางชันเข่าเขาเรียกว่าปู่ฤาษีพรหมเมธครับ
ส่วนใหญ่นี่คนเขานิยมมาขอพรกันเรื่องอะไรอะ
ถ้าส่วนมากจริงแล้วขอได้ทุกเรื่อง
โชคลาภการ งานขายที่ขายทาง ค่ะ

ถ้าถอดเครื่องหายใจก็คือเสียชีวิตเลย

แต่หลังจากนั้นประมาณสักสามเดือนได้

ที่บอกไปให้คนฟักเงินฟักทองให้ เชิญครับหมอไก่ด้านนี้ครับอีกจุดหนึ่งที่อยากจะนำเสนอก็คือเป็นลานพิธีหรือว่าหิ้งเศียรพ่อแก่เจ็ดชั้นครับค่ะ
แต่ท่านฤาษีเนรท่านเป็นคนที่รักเรื่องแบบนี้เกี่ยวกับพ่อแก่

เอ๊ะได้ยินข่าวว่าที่นี่เนี่ยมีเศียรที่เก่าแก่ที่สุดนี่คือเศียรไหนเหรอคะเนี่ย
เป็นเสียงจากรัชกาลที่หนึ่งเป็นเสียงข้างตะโพนนะครับ
บางเสียนสมัยก่อนบางทีทำด้วยหนังคนมี

จุดนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปอีกจุดหนึ่ง
เป็นอีกจุดที่คนไปกราบไหว้เยอะที่สุด

เชิญครับหมอไก่ครับนี่ จะถึงแล้วครับ ค่ะ
ที่เจ้าสวยเฮงครับกุมารทองของเราครับ
เชิญข้างบนได้เลยเชิญครับ

องค์จริงๆแล้วจะเป็นแค่ไม้สะเดาฟ้าผ่า

ถ้าอยากจะมีร่างให้คนกราบไหว้แบบนี้

พอช่วยเขาเขาจะได้สร้างร่างให้คนมากราบไหว้

จนสร้างเป็นร่างตัวแทนแบบนี้ขึ้นมา

ถ้าในบริเวณของอาสมฤาษีเนรของเรา มีจุดไหว้เยอะแยะ ค่ะ
นี่นะครับก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของเราจุด ต่างๆ อืม

ตอนนี้เปิดทำพิธีเนี่ยทุกวันอาทิตย์ เก้าโมงครึ่ง

สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณพี่เฮงๆมากๆเลยนะคะ ครับ ยินดีครับ
สัปดาห์หน้าหมอไก่จะพาไปเฮงไปปังต่อที่ไหน

แล้วเราจะเฮงไปด้วยกันค่ะสวัสดีค่ะ
อาสมฤาษีเนรเนี่ยสร้างเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ญาติโยม
และที่สุดเลยก็คือว่าสร้างสถานที่นี้ขึ้นมา
เพื่อบูชาคุณของครูบาอาจารย์
ขอให้มีความตั้งใจแล้วก็คิดดีเท่านั้นเนี่ยนะ

โอ้โหใครที่รู้คำตอบแล้ว
คำถามของเราย้ำนะเราถามไปว่า
พ่อปู่ฤษีพรหมเมษคือปางอะไร
และคุณชื่นชอบช่วงพิกัดเฮงช่วงนี้
เพราะอะไรผู้โชคดีหนึ่งท่าน
จะได้รับวัตถุมงคลด้านหน้านี้เลยนะคะ
เหรียญกุมารทองเจ้าสัวเหงรุ่นฟ้าเปิดรับทรัพย์
จากอาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ครับ

แล้วเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าใครจะเป็นผู้โชคดีกันครับ